ข่าวแรกของเราในวันนี้ค่ะมาเริ่มกันที่คู่นี้เลย

คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยปรางขอตามติดมาให้กำลังใจหนุ่มโต้ง
แบบติดขอบเวทีเลย

ว่าเป็นช่วงที่มีเวลาว่างตรงกัน

ส่วนสถานะตอนนี้หนุ่มโต้งบอกว่าขอเวลาพิสูจน์ตัวเองอีกสักหน่อย
แต่ตอนนี้ยืนยันว่าชีวิตแฮปปี้ดีดีเวอร์ค่ะ
เอาให้ผมแบบว่าปรับปรุงตัวไปเรื่อยก่อนนะครับ
คนเรามันไม่มีเพอร์เฟคนะครับก็ต้องใช้เวลาไปเรื่อย
หมดทำคะแนนดีกว่าครับ เรื่อยครับก็จริงแฮปปี้ที่เป็นอย่างนี้มากกว่าก็งานเยอะขึ้นครับ
เขาก็งานเยอะก็ต่างคนก็เหมือนได้ทำสิ่ง
ตัวเองรักก็เหมือนให้กำลังใจกันครับก็ดีครับ
ก็เขาก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้ขอทำในสิ่งที่รักให้เวลาสารต่อในสิ่งที่รักของทั้งคู่ก่อน
สังเกตไหมว่าปรางกับคุณโต้งตอนนี้งานรุมเข้ามาในช่วงเวลาเดียว
งานฮอตของทั้งคู่ด้วยนะคะเป็นขาขึ้นของทั้งคู่เลยนะคะ